คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยแล้วกัน
สาวคนนี้เนี่ยเจอทีไรสวยวันสวยคืนจริง
สำหรับวุ้นเส้นวิริธิพานะคะ
อย่างล่าสุดเจอตัวก็เลยแซะถามถึงเรื่องหัวใจกับไฮโซไนกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ
ว่าเออยังไงดีนะคะเห็นทวงกันถี่ยิบ
ซึ่งเจ้าตัวก็ขอพูดแบบน้อยสงวนคำเอาไว้

ให้มันปังดังรวยเป็นเศรษฐีนีกับเขาสักทีค่ะ

ใจเย็นค่ะใจเย็นก็อยากอยู่ค่ะอยากอยู่เริ่มเริ่มอยู่ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้วางอะไรมากเพราะว่าปีนี้ยุ่งกับธุรกิจมาก
แต่ว่าปีหน้าคิดว่าจะกลับมารับงานในวงการแบบเพิ่มขึ้นกว่าปีนี้
น่าจะมีละครแล้วก็มีรายการของตัวเอง
ไม่รู้จะพูดยังไงอะคือวุ้นก็เป็นคนพูด ถ้าเป็นความรักครั้งนี้พูดน้อยอยู่แล้วอะไร
เพราะว่าวุ้นก็อยากให้มันชัวร์หลายอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยังแบบไม่ได้เน้นเรื่องนั้นขนาดนั้น
โดยรวมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่แค่แบบก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่าอะไรให้ฟังเหมือนกัน
จริงเมื่อวานนี้เนี่ยคุณวุ้นเส้น

คือเธอบอกว่ากลัวว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะโป๊ะ
มันจะไม่ใช่มันจะไม่จริงอย่างที่ผ่านมานะคะ

แต่นี่ก็ผ่านมาสองปีแล้วนะเผลอแป๊บเดียวเองนะ
แผลบางทีมันอยู่ในใจไงก็ต้อง

แบบเพื่อนๆในวงการกันบ้างนะ คะใช่แล้ว